มาดูกันต่อที่ครอบครัวนี้กันดีกว่านะคะคุณก้องห้วยไล่
วันก่อนนะคะไปเจอที่เขามาเตะฟุตบอลกับทีมไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
เป็นตัวแทนทีมเก้าคนละเก้าคุณผู้ชม

นะคะ ซึ่ง เซอร์ไพรส์ค่ะซึ่งปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะคุณก้องห้วยไร่ น่ารัก เชียว
เขาโพสต์ภาพตัวเองนั่งขี่มอเตอร์ไซค์ฮาเล่

คุณเบลคณิตถาภรรยาให้เลยจ้า
นะคะซึ่งคุณภรรยาก็เนรมิตให้ในวันครบรอบแต่งงานปีที่สามค่ะ
ทำเอาฝ่ายชายปลื้มกันสุดเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าเอ๊ะเห็นบอกว่าเขาเรียกอะไรซื้อให้นะ
แต่ว่าดาวให้นะแต่เอาไปผ่อนเอง
ยังไงไปฟังคุณก้องห้วยไร่กันเลยค่ะ
ดีใจแต่ด้วยความที่ โดนควบคุมด้วย

ทำงานแล้วก็เหมือนให้เขาให้รางวัลเรา
แต่ทีนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นเงินเป็นผ่อน

ใช่หลายคนลืมลืมไปแล้วนะ ใช่แต่ว่าอุ้ยดู
ลูกเอ็นดูตอนนี้ไปเป็นแม่บ้านแล้วหรือเปล่านะคะ
แต่ยืนยันนะคะว่ายังไม่แขวนไมค์ค่ะและ
ที่สำคัญค่ะเห็นบอกว่านะคะตอนนี้กำลังแผ่นปั๊มทายาทลูกคนที่สอง
เห็นคุณก้องห้วยไล่เนี่ยมโนลูกคนที่สองไว้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ว่าว่าจะเอาปีนี้ค่ะถ้ามีตอนนี้ได้ก็จะคลอดห่างจากไข่เจียวประมาณสามปี
ถ้าเกินสี่ปีน่าจะห่างเกินไปค่ะมโนทุกเดือนค่ะว่าหนูมีน้อง
จริงไม่ได้มีน้องบางทีมีพุงเล็กออกมา
คือเขาอยากมีมาก
ใช่ค่ะอยากได้ผู้หญิงอยู่ค่ะแต่ก็ไม่รู้แล้วแต่ดวง
นะคะแข็งแรงแบบนี้นะคะก็รอลุ้นทายาทต่อไปคนต่อไปได้เลยค่ะ